มาดูความปังของแม่ตุ๊กดวงตาตุงคมณีค่ะ
ต้องบอกว่าวัยใกล้เจ็ดสิบแล้วแต่งานในวงการยังมากมาย

ซึ่งแม่ตุ๊กนะคะก็ขอบคุณแฟนทุกคนที่ยังคิดถึงฝีมือการแสดงของแม่ตุ๊กอยู่เสมอค่ะ
จากงานในวงการแล้วนะคะแม่ตุ๊กยังเตรียมเปิดธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นแม่ตุ๊กเผยเคล็ดลับกับเรานะคะว่า
ต้องมีความตั้งใจและซื่อสัตว์ในอาชีพของตัวเอง
แล้วก็แม่ตุ๊กเนี่ยมีอาหารเสริมทางใจเป็นบุญที่สั่งสมมา
แล้วก็การเสริมดวงด้วยการสักลายมือกับอาจารย์เปิ้ลเสริมดวงแล้ว
ต้องขยันทำมาหากินด้วยนะคะ จร ง นะคะ แม่ตุ๊กเล่าย้อนไปนะคะ ว่าครั้งแรกที่มาเนี่ยยังรู้สึกเอ๊ะไอ้เส้นแดงๆในลายมือเนี่ยมันจะดีขึ้นจริงเหรอมันจะทำให้เราปังจริงเหรอ คนนี้ดังมากในโซเชียล ดิฉันเห็นบ่อิ ย
แต่พอมีการศักดิ์คุณผู้ชมมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วย

แม่ถือว่าการสักเนี่ยเป็นเหมือนอาหารเสริมให้แม่นะ
คือว่าคือแม่อายุมากแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็เสื่อมโทรมโรยลา
ก็ต้องกินอาหารเสริมเข้าไปบำรุงร่างกาย
อันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นการเสริมในด้านจิตใจให้พลังทางจิตใจ
เหมือนกับว่าเรามีครูบาอาจารย์อยู่กับตัวเรา
เวลาเราขอเนี่ยมันไม่ใช่นอนเฉยๆแล้วขอแล้วจะมานะลูกนะ
เราก็ต้องขยันทำมาหากิน แล้วก็รับผิดชอบในหน้าที่การงานของตัวเองด้วย
ตุ๊กพูดดีมากคุณผู้ชมนะคะแล้วต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ใครอยากปังหรืออยากลองสามารถหาข้อมูลได้ใน เฟซบุ๊ก อาจารย์เปิ้ลสักลายมือเศรษฐีมหาเฮงเก้าเก้าเก้านั่นเองนะคะ

สแกนคิวอาร์โค้ดหน้าจอนี่ขึ้นอยู่นี่
เอาล่ะว่าแล้วนะคะดิฉันก็รีบ add ไลน์เลยค่ะ สแกนไปนัดคิวเลย

ขอสักทีขอให้มันปังนะคะปัง

ของดีเรายังมาบอกเล่าคุณผู้ชมเลยนะคะ

ใครไปทำแล้วปังก็มาบอกเล่ากันได้ด้วยนะคะ